สารเจ้าพ่อนาคาราชครับอำเภอตาคลี

ไปเมื่อวันวันเกิดพระอาจารย์แห้วอะค่ะ

จำได้แล้ว แล้วเป็นยังไง
เออท่านให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยติดไม้ติดมือมาเยอะเลยนะคะครับ
แล้วท่านทายด้วยนะท่านทายบอกว่าดิฉันเนี่ยมีหูซ้ายข้างเดียว
ไม่ต้องทายหรอกครับ เหมือนตั้งเหมือนตาเห็นเลย

เลขอะไรล่ะเลขสามอ้าว
เมื่อสักครู่เลขเดียวกันอยู่เลย ต้องเสี่ยงสองเลขเสี่ยงสองเลข อีกอีกเลขหนึ่งอะไรอะแหมให้ลุ้นกันนิดหนึ่ง ไม่ได้ดิต้องสองเลขดิ ครับ
ยังไม่ออกแต่ไปออกหวยฮานอยแล้วนะอีกวันถัดมาเนี่ยหวยฮานอยออกเลยเลขสามแปด
เขาซื้อกันที่ไหนหวยฮานอย
ได้เหรออยู่ไทยซื้อได้เหรอ ได้จริงๆนี่แหละค่ะโอ้โห
วันหลังก็ตามพี่ปุ้ยไปได้นะฮะ เจ้าพ่อนาคาราชนะ แล้วท่านให้
แล้วท่านให้หุ่นปั้นพญาครุฑมา

แล้วก็ยันกุมันไอ้ไก่เรียกทรัพย์
นี่ให้มาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวถ้ารวยนะ
โอ้โหสวยพอแล้วแค่เรื่องสวยเนี่ย

คุณผู้ชมครับคราวนี้ตามพี่มดดำบ้างดีกว่า

คชพาพาไปดู
ไปนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
รูปปั้นแม่เจ้าอยู่หัวเขาเรียกแบบนี้นะ
แม่เจ้าอยู่หัวหรือพระนางเลือดขาวครับ
พระมเหสีเอกของพระเจ้า

ที่อำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

นานมากนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ปีที่แล้วครับ
มดดำนะฮะจัดพานถวายแม่เจ้าอยู่หัวนะครับ
แล้วก็กล่าวอธิษฐานนะฮะ
งานนี้มีคนมาร่วมอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมาก
จากนั้นนะครับพี่มดดำไปที่วัดยางใหญ่
หรือว่าวัดตาพรานบุญนะครับ
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอปีนนั่งร้านขึ้นไปกราบหลวงพ่อท่านยางใหญ่
พระประธานองค์สีชมพูถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อฮะ
แล้วก็ปิดท้ายที่ วัดนางพระยาตะบนปากนครนะครับ
พี่มดดำก็ไปอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ว่านำไปตั้งบายสีเครื่องเส้นบวงสวงพระอุปคุฎนะครับ
ให้เหลือกินเหลือใช้ไม่หมดไม่สิ้น
ซึ่งวัดนี้มีองค์จตุคามรามเทพองค์ใหญ่นะครับ

การเดินทางสายมูของพี่มดดำนะครับ

นี่ฮะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ